บอกเลยว่าไปร่วมอนุโมทนาบุญกันคุณผู้ชมกับพระสิงโตนำโชคนะ
ตอนนี้อยู่ในผ้าเหลืองศึกษาพระธรรมอยู่ค่ะ
แล้วก็ต้องกล่าวอนุโมทนาบุญรอบสองต่อเลย
เพราะว่าขณะที่พระสิงโตกำลังศึกษาพระธรรมอยู่
หลวงพี่เดินหน้าทำเรื่องดีต่อเนื่องเลย
ด้วยการถ่ายชีวิตโคกระบือค่ะจากโรงฆ่าสัตว์
ไม่ใช่ไถมาแค่ตัวสองตัวนะคุณผู้ชม
มีเป็นสิบสิบร้อยตัวไถ่มาหมดเลยคุณผู้ชม

ตัวจากโรงฆ่าสัตว์แต่พอไปถึงเจอควายท้องเนี่ยสองตัว
แววตามันมองมาแบบว่าโอ๊ยอย่าเลือกไปตัวเดียวเลย
เอาฉันไปด้วยเถอะนะพี่หลวงพี่ก็เลยบอกว่าเลือกไม่ถูกนะฮะ

วันนี้ก็เลยเอาบุญถ่ายชีวิตควายท้องสองตัวมาฝากโยมเพื่อนนะครับผม
ซึ่งพอเพื่อนในโซเชียลเห็นก็โอนเงินมาร่วมทำบุญกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ทำให้หลวงพี่สามารถถ่ายชีวิตโคกระบือเพิ่มได้อีกรวมทั้งสิ้นสิบหกตัว
เป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนห้าหมื่น บาทคุณผู้ชม
อ่านให้ฟังอีกครั้งนะคะถ่ายชีวิตโคกระบือทั้งสิ้นสิบหกตัว
เป็นเงินทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่น บาท
เราสามคนและแฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงพี่สิงโต
แล้วก็ผู้ที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้กันด้วยค่ะ

ไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มนิกคุณาทิพย์กันบ้างดีกว่า
ต้องบอกว่าช่วงนี้หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาเดินสายมูหนักอยู่นะคะ
เมื่อวันก่อนเนี่ยเพิ่งจะไปสักฝ่ามือจำได้ไหม

ล่าสุดไปหาหลวงพ่อแป๊ะที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
เพื่อทำการลงอัคระยันหลังฝ่ามือ
เปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาน
ให้เจริญรุ่งเรืองในโชคลาภการงานการเงินมาสู่ตัวอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะนอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะนิกนี่นะ
ไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่สามนคร

ไอ้ไข่นี่แหละเห็นไหมใส่แว่นดำยืนยิ้มอยู่นั่นน่ะ

ด้วยการล้วงลูกปิงปองในหายค่ะ

ซึ่งก่อนการล้วงลูกปิงปองนี้นะคะคุณผู้ชม
หนุ่มนิกก็อธิษฐานบอกกับไอ้ไข้ซ่ามนครบอกว่า
พี่ไข่เออข้อสามตัวตรงเลยนะ
พูดจบปุ๊บนะฮะหนุ่มนิกก็ล้วงทันที
เลขที่ได้ก็ขึ้นหน้าจออยู่พันนี้เลยคุณผู้ชม

สงสัยนะว่าเวลาเราไปขอเลขอะไรแบบนี้

ไม่แน่สื่อสารกับไอ้ไข่รู้เรื่อง

ปิดท้ายกันที่พิธีกรสายมูกันหน่อยดีกว่า
พี่ท็อปปี้สามบาทห้าสิบค่ะ
เดินทางไปถ่ายรายการที่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
มีโอกาสไปไหว้พ่อปู่เขานะฮะ

เพื่อขอให้การถ่ายรายการราบรื่นแล้วก็ไม่พลาดค่ะ
ในคลิปเนี่ยพี่ท็อฟฟี่บอกว่าเสี่ยงเลขเดี๋ยวนะคะที่เหลือเนี่ย
เสี่ยงเลขเดียวนะคะที่เหลือไปหารวมเอาเอง
ซึ่งเลขที่เสี่ยงได้นะคะก็คือเลขเจ็ดค่ะ
แต่ยังยังไม่พอค่ะไปเสี่ยงต่อที่อีกหนึ่งที่นะ
ภายในศาลในวัดเนี่ยได้เลขอะไรมา

แล้วจะเป็นเก้าสองเจ็ดได้อีกหรือเปล่า

คุณผู้ชมนะเขาบอกว่าลองเอาไปมิกกัน
เลขเจ็ดเนี่ยกับไอ้เลขสองเก้ากับไอ้เลขเก้าเจ็ดอะไรก็ว่า

ได้หมดเลยแล้วแต่นะของแบบนี้